มาดูเรื่องของคดีทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
ในส่วนของแกนนำสี่แกนนำนปช

เพื่อไปรับโทษค่ะจำคุกสองปีแปดเดือน
ก็ถือเป็นการปิดฉากคดีปิดล้อมบ้านพักสี่เสาเทเวศที่มีการต่อสู้กันมายาวนานนับสิบปีเลยนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศการคุมตัวสี่แกนนำนปชนะคะ

ก็คือนายวีรการมุสิกพงศ์อดีตประธานนปช.

เกื้อนายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย
และนายแพทย์เหวงโตจิราการ
ทั้งสี่คนนี้ก็ถือว่าเป็นจำเลยที่ สี่ถึงเจ็ด ในคดีนี้นะครับ
ก็คือคดีชุมนุมปิดล้อมบ้านสี่สาวเทเวศ
ของพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี ห้าสิบ นะนะ
ค่ะก็เป็นการควบคุมตัวเพื่อไปรับโทษที่เรือนจำพิเศษ
กรุงเทพมหานครนะคะก็คนละสองปีแปดเดือน
หลังจากสารอาญาอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา
ในคดีที่แก่นำร่วมกับแนวร่วมประชาธิปไตย

ซึ่งภายหลังพัฒนามาเป็นแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านผลิตการแห่งชาติหรือว่านปช.

เป็นการชุมนุมปิดล้อมบ้านสี่เสาเทเวศเนี่ยนะคะ
คดีนี้เนี่ยมีตั้งแต่เมื่อปีสอง

ทีนี้สารยืนตามคำพิพากษาของสารอุทธรณ์นะคะ
ก็คือจำคุกแก่นำหนปชทั้งสี่คน
ใช่ครับจริงคดีนี้ก็มีจำเลยที่หนึ่ง
เป็นอดีตแก่นำกลุ่มพิราบขาว สองพันหก นะฮะ
ก็จำเลยที่หนึ่งใช้ไม้เสาทงตีร้อยตำรวจเอกทวีศักดิ์
นามจันเรืองจนกระดูกข้อมือแตก
ก็ถูกฟ้องร่วมกับอีกสี่คนนี้นะครับ
ก็คืออดีตแก่นำนปช.
และทั้งหมดถูกจำคุกตามคำพิพากษาของตั้งแต่สารชั้นต้น
สารชั้นต้นให้จำคุกสองปีแปดเดือนอยู่แล้ว
พอสารอุทธรณ์นะครับก็ให้จำคุกสองปีแปดเดือน
แล้วก็ครั้งนี้เป็นสารสุดท้ายแล้วคือสารดีกา
สั่งจำคุกเหมือนเดิมนะครับสองปีแปดเดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับ
คือพฤติการเนี่ยนะคะสำหรับจำเลยก็คือมั่วสุมประทุษร้าย
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่จนเกิดการประทะบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย
ทำให้เกิดความวุ่นวายทำลายความสงบเรียบร้อย
เป็นเหตุร้ายแรงนะคะจึงไม่มีเหตุการณ์จึงไม่มีเหตุในการรอการลงโทษ
ส่วนฎีกาของจำเลยทุกข้อฟังไม่ขึ้นค่ะ
ศาลฎีกาเห็นพ้องที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษก็ตัดสินตามที่ปรากฏออกไปค่ะ ครับ